วันนี้เป็นวันแรกนะครับสำหรับผู้ที่ไปซื้อสินค้าโอท็อป
แล้วก็นำค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
แต่ว่าจากการสำรวจร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปนั้น
ยังไม่ได้มีการไปจดทะเบียนเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ
ซึ่งก็จะมีการยินดีถ้าเกิดว่าไปจดแล้ว
ทำให้ยอดขายเรื่องของสินค้าโอท็อปนั้นเพิ่มสูงขึ้นได้จริงครับ
ติดตามจากบรรยายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
ร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปทั้งเครื่องประดับหัตถกรรม
และของดีแต่ละชุมชนที่นำมาจำหน่ายในงานแสดงสินค้า
ส่วนใหญ่เป็นร้านโอท็อปที่ไม่สามารถออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบได้
แม้สินค้าจะได้รับการรับรองและลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชน
จากการสอบถามร้านโอท็อปส่วนใหญ่จะจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพในจังหวัด
หรือวิสาหกิจชุมชนขนาดเล็ก มีรายได้ไม่สูง
เฉลี่ยต่อปีไม่ถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาท จึงไม่ต้องยื่นจดภาษีแวต
และผู้ประกอบการไม่เข้าใจประโยชน์จากการจดภาษีแวตด้วย
พวกเขาจึงมองว่าคงไม่ได้รับอานิสงส์จากโครงการช็อปโอท็อปช่วยชาติ
ที่ให้นำค่าใช้จ่ายจากการซื้อสินค้าโอท็อป
ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ไปใช้ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบ
แต่หากมาตรการนี้ช่วยกระตุ้นกำลังซื้อได้จริง
ก็พร้อมจะเข้ามาจดภาษีแวตให้ถูกต้อง
หลายคนเขาก็แนะนำว่าเราควรจะทำเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชน

เพราะของเรามันยังแค่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอาชีพ
ที่จดทะเบียนโอท็อปที่จดทะเบียนโอท็อปแล้วใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องใบกำกับภาษีมันก็เหมือนกับว่าเราต้องเรียนรู้
ถ้าหากว่ามันเราต้องดูที่ยอดขายด้วยค่ะ
ถ้าถ้ายอดขายเราถึงถึงที่ต้องออกหรือว่าจดภาษีแวค
ทางร้านเราก็ยินดีที่จะทำ
แต่ก็มีบางร้านที่ยื่นจดภาษีแวตแล้ว
เพราะเชื่อว่าจะช่วยทำให้ภาพลักษณ์สินค้าดูได้มาตรฐาน
เป็นที่น่าเชื่อถือในตลาดต่างประเทศ
การที่ทำให้บริษัทเราเป็นบริษัทที่ดูมั่นคง
ดูมีหลักมีฐานอะไรอย่างนี้ค่ะก็ควรจะเหมือนจดแวด
กับทางรัฐบาลว่าเรามีบริษัทมีตัวตนจริงนะ
คุณสามารถทำการค้ากับเราได้อย่างสบายใจ
ไม่ต้องกลัวว่าเราจะปิดบริษัทนี้หายไปไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

จะต้องระบุรายการสินค้าโอท็อปเท่านั้น
ที่ได้รับการรับรองและลงทะเบียนกับกรมพัฒนาชุมชน
และจะต้องซื้อสินค้าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้นค่ะ
จำหน่ายสินค้าโอท็อปคาดหวังนะคะว่ามาตรการนี้
จะช่วยทำให้ยอดขายนั้นกลับมาดีขึ้นได้
จากเดิมนั้นที่ยอดขายตกลงไปกว่าครึ่งหนึ่งตามภาวะเศรษฐกิจค่ะ
ดังนั้นรัฐบาลจึงมั่นใจนะคะว่ามาตรการลดหย่อนภาษี
ซื้อสินค้าโอท็อปสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น
จะทำให้ยอดขายสินค้าโอท็อปทั่วประเทศกลับมาดีขึ้นได้
แล้วก็เติบโตได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทตลอดช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
อย่างโอท็อปร้านนี้บอกว่ามียอดสั่งซื้อสินค้า
จากห้างสรรพสินค้าเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัวแล้ว
ประมาณ สามแสน บาทจากเดิม หนึ่งแสน บาทต่อสัปดาห์
เพื่อนำสินค้าไปวางจำหน่ายภายในห้าง
แต่ก็ยอมรับว่าอาจช่วยกระตุ้นกำลังซื้อได้แค่ระยะสั้นเท่านั้น
ปัจจุบันมีร้านโอท็อปจดทะเบียนแวตเพียงแค่ สี่ร้อย ราย
หรือประมาณร้อยละหนึ่งของร้านโอท็อปทั้งหมด สี่หมื่น รายทั่วประเทศ
หากมาตรการนี้ได้รับผลตอบรับที่ดี
ภาครัฐเชื่อว่าจะจูงใจให้ผู้ประกอบการโอท็อป
เข้าสู่ระบบภาษีแวตมากขึ้น สิริภักดิ์ กมลไตรตึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน